คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เขาบอกว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองแบบนี้จริงค่ะ
เด็กหนุ่มอายุสิบหกปีขี่มอเตอร์ไซค์มา
บอกว่าลงไปแป๊บเดียวไปเติมเงินที่ตู้โทรศัพท์อัตโนมัติ
ปรากฏว่าสตาร์ทรถทิ้งไว้โจรมาจากไหนไม่ทราบค่ะ
บอกว่าแป๊บเดียวก็จะเอาขึ้นคล่อมเลยค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์หายออกไปต่อหน้าต่อตา
กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจน
ลูกศรสีแดงคือคนที่ก่อเหตุนะคะเดินมาแบบนี้ค่ะ
เดินมาเรื่อยนะคะแล้วเดี๋ยวจะเห็นลูกศรสีเขียว
ผู้เสียหายค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มานี่ค่ะ
มาแล้วนะคะมาแบบนี้ค่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งจอดรถ
แล้วลูกศรสีแดงขึ้นคร่อมขี่มอเตอร์ไซค์หายไปเลย
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อคืนวันศุกร์บริเวณ
สามแยกหัวท่าจังหวัดนครศรีธรรมราช
คือเจ้าของรถเนี่ยชื่อว่าพรเทพ รัตนเสวี
ได้จอดติดเครื่องยนต์ลงไปเติมเงินออนไลน์ที่ตู้เติมเงินอัตโนมัติ
แต่ถูกคนร้ายเนี่ยเนี่ยนะไปแล้ว เออ นี่ไง
เจ้าของรถพยายามที่จะวิ่งตามแต่มันตามไม่ทันคุณคะ
แรงคนหรือจะสู้แรงม้านะคะมอเตอร์ไซค์มันก็บิดไปสิคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะ

รับพี่มาจากบ้านครับแล้วก็มาส่งที่ร้านเกม
แล้วก็ห่างจากร้านเกมประมาณสิบเมตรได้ครับ
ก้มไปเก็บตังค์แล้วก็ได้ยินเสียงเบิ้ลรถเหมือนแบบจะจะรีบบิดแต่ว่าอยู่ในเกียร์ว่างครับ
ก็เลยหันไปมองทีนี้ก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขึ้นรถ สูงตัวสูง
หน้าหน้าคมแหลมครับมีหนวดมีเขาก็ บิดบิดหนีไปครับ
เออโจรเดี๋ยวนี้นะต่อหน้าต่อตามันก็เอาอะคุณผู้ชมค่ะ
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อคืนวันศุกร์ใช่ไหมล่าสุดเมื่อวานนี้ตอนเย็นค่ะ
ตำรวจโรงพักเมืองนครศรีธรรมราชไปควบคุมตัวผู้ชายคนหนึ่งได้อายุสามสิบหกปี
ชื่อว่านายชวลิตพันธ์ศิลป์ นายชวลิตเนี่ยมีอาชีพรับจ้างแทงปาล์ม
ไปจับกลุ่มตัวได้พร้อมกับรถจักรยานยนต์ของกลาง ฮอนด้าเวฟร้อยสิบ
สีน้ำเงินดำป้ายทะเบียนหนึ่งกไก่น๔๓๔๐นครศรีธรรมราช
รถคันนี้เป็นของผู้เสียหายก็คือนายพรเทพสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาบอกว่า
รับซื้อรถคันนี้ต่อจากเพื่อนอีกคนหนึ่งเพราะเห็นว่ามาขายในราคาถูก
แล้วตัวเองเนี่ยต้องการใช้รถพอดิบพอดีแต่ไม่ได้เป็นชายในกล้องซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
ตำรวจบอกว่าไม่เชื่อไม่ปักใจเชื่อเนื่องจากว่ารูปร่างหน้าตามันเหมือนกันพอดิบพอดี
ในกล้องวงจรปิดเพราะฉะนั้นก็เลยส่งตัวผู้ต้องหาก็คือ
นายชาวลิตเนี่ยไปดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนเจ้าของรถจักรยานยนต์คุณพรเทพบอกว่า
ก็ฝากเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าอย่าคิดว่ามันลงไป
เราลงไปแป๊บเดียวแล้วสุดท้ายเนี่ยเห็นไหมกลายเป็นเรื่องราว
เรื่องซะเอากุญแจออกไปด้วยปลอดภัยที่สุด นะครับ ใช่ค่ะ